ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าบางท่านก็มีผลข้างเคียง
ล่าสุดคุณป้าคนหนึ่งเขาไปฉีดมาผู้พองแบบเต็มแขนเลยครับ
เป็นแผลเวอะหวะเลยคุณผู้ชมเอาไปดูหน่อยว่าคุณป้าเขามีอาการยังไงบ้างครับ

แบบนี้ตอนแรกเป็นตุ่มก่อนเป็นตุ่มก่อนตุ่มน้ำอะนะสักพักนึงมันแตก
เป็นแผลพุพองทั่วร่างกาย ลักษณะคือเป็นที่แขนยกเว้นหน้าไม่ได้ขึ้นนะฮะคลิปนี้คุณหลานของคุณป้าเอามาโพสต์เอาไว้ใน TikTok นะฮะแล้วทีมข่าวเราก็ทักไปสอบถามหลานสาวของคุณป้า ก็บอกแต่ว่าป้าเนี่ยไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไร
แต่ว่าท่านสูงอายุน่าจะเป็นไม่แอสต้าก็เป็นไฟเซอร์เนอะ
ทีนี้หลังจากนั้นเขาบอกว่าก็เริ่มมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
มีแผลผู้พองตามร่างกายลักษณะมันเหมือนแบบมันไหม้อะมันอักเสบอะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ถามชาวเน็ตว่ามันเกิดแบบนี้
มันเป็นแค่ป้าเธอหรือว่ามันมีคนที่เป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
หรือมันมีคนเป็นลักษณะเดียวกันก็แนะนำเขามาได้ว่ามันต้องทำยังไง
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ไปชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะว่า
หลังจากที่ฉีดเข็มสองไปหลายท่านก็มีอาการไม่พึงประสงค์
ลักษณะแบบคุณป้าคนนี้หลายคนเหมือนกันเป็นแผลผู้พองเป็นตุ่มน้ำแตกออกมาแบบนี้
แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดคุณป้าท่านนี้บางคนแนะนำให้พาคุณป้ารีบไปหาหมอ
เพราะมันอาจจะลุกลามมากกว่านี้ก็ได้และถ้าเกิดผลตรวจออกมาว่าอาการนี้
มันเกิดจากแพ้จริง ย้ำแบบนี้ล่าสุดเมื่อวานนะฮะมีข้อมูลจากสำนักงาน
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชใครที่ไปหาหมอแล้ว
แล้วหมอระบุว่าอาการที่เป็นมันเกิดจากการแพ้วัคซีน
คุณสามารถไปยื่นเรื่องรับเงินเยียวยาจากสปสชได้ตามกระบวนการของกฎหมาย
ภายในสองปีตั้งแต่คุณมีอาการแพ้นะฮะรีบไปหาคุณหมอซะ
และให้คุณหมอลงความเห็นว่าอาการที่มันเป็นมันเกิดจากการแพ้วัคซีน

แต่ว่าขั้นตอนนี้แหละยากที่สุด อาจจะนานหน่อย
ไปขอความคิดเห็นจากคุณหมอนี่แหละ นี่นี่นี่

ถ้าสปสชบอกแบบนี้คุณหมอท่านก็กล้าที่จะเขียนบอกไปหน่อย
ว่าคนนี้แพ้วัคซีนก็ดีเดี๋ยวเขาจะได้เอาไปเยียวยาสะดวก
หลายท่านที่เป็นข่าวบอกไม่แพ้อะไรอย่างนี้
แล้วหมอก็ไม่กล้าเขียนนะก่อนหน้านี้
ถ้าเขียนแล้วเดี๋ยวงานจะเข้าว่าแพ้วัคซีนนะ
ว่ากันไปตามข้อได้จริงประชาชนเขาจะได้ไปเบิกได้สะดวก